ในขณะที่เหตุการณ์นี้ก็เหมือนกันค่ะ
สามารถจับตัวคนทำได้แล้ว
เป็นคนในครอบครัวไม่ใกล้ไม่ไกลเลย
เหตุการณ์จำได้ไหมคะที่มีผู้หญิงคนหนึ่ง
เขาถูกเป็นสาวใหญ่ถูกฆ่าลักษณะคล้ายว่า
เหมือนเขารมควันตัวเองฆ่าตัวตายหรือเปล่า
ที่นนทบุรี ใช่แล้วลักษณะเหมือนใบหน้าตรงเนี้ย
คือมีรอยไหม้แต่หลายคนก็ยังสงสัยว่า
ทำไมประตูมันมีกุญแจล็อกจากด้านนอก

นี่คือวันที่ไปพบศพของเธอนะคะ
และผู้เสียชีวิตคนนี้เนี่ยก็คือคุณวันนา
คุณผู้ชมคะจับตัวมือทำได้แล้ว
เป็นหลานชายของสามีเธอเอง

ใช่คุณผู้ชมเดี๋ยวจะมาเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง

แต่เดี๋ยวไปดูก่อนว่าตอนที่เจ้าที่ตำรวจ
พาเขาไปทำแผนมันเกิดความวุ่นวายอะไรขึ้นค่ะ
พอแล้วพี่พอแล้ว
คนอย่างนี้อย่าให้
มันได้ผุดได้เกิด

เนิดมาเนี่ยมีลูกอย่างเงี้ย
เร็ว ชาติมาก

เหมือนพี่สาวอย่าปล่อยให้มันออก
อีกนะคนอื่นเขาจะเดือดร้อน
ถ้าโลกนี้มีคนอย่างมันประเทศเรา

ข่าวอย่างนี้อยู่เรื่อยแหละไม่ใช่

มากดีเหมือนแม่เลยทุกคนที่
เนี่ยทำเพื่อเขาทั้งนั้น น่าจะ
ปล่อยให้กระทืบมันบ้าง นึกถึงตอน
คนตายไหมว่าเขาจะทุรนทุลาย
ขนาดไหนอาจจะขี้เยี่ยวแตกเลยก็
นี่คือล้วนแล้วแต่เป็นความ
รู้สึกของคนในครอบครัวญาติพี่น้อง
ของคนตายก็คือคุณวันนา
ตันติวนิษฐ์นะคะอายุห้าสิบสองปี นี่แหละ

คนบอกว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจิตใจ
ดีมากนะคะ ตำรวจ
เนี่ยพอตอนที่พยายามจะพาไปทำ
แผนแล้วตอนที่มีกลุ่มครอบ
ครัวมาเนี่ยต้องรีบเอาตัวคนก่อเหตุชื่อ

เสนารีบพาตัวขึ้นรถตู้เพราะ

ทันเขาทำอะไรก็สืบ

จังหวัดนนทบุรีสภาพศพอย่างที่ขวัญบอกไปตอนต้นว่า
ลักษณะเหมือนกับว่ามีบาดแผลไฟไหม้ตรงใบหน้ากับลำตัว
แต่ที่มือที่เท้าถูกมัดด้วยสายไฟเสียชีวิตอยู่ในห้อง
ณเวลาแรกเนี่ยทางด้านสามีเองยังเข้าใจและยังคิดไปเลยว่า
หรือภรรยานั้นจะฆ่าตัวตายด้วยการรมควันตัวเองเสียชีวิต
แต่ตำรวจตอนนั้นรู้สึกว่ามันผิดปกติ
ก็นำมาซึ่งการสอบสวนนะคะและสอบปากคำคนใกล้ชิด
จนกระทั่งไปรู้ว่านายแจ๊คนั่นแหละค่ะ
ที่เป็นคนลงมือฆ่าคุณวันนา
ซึ่งแจ็คเนี่ยเอาจริงแล้วเป็นหลานของนายสุโธ
นายสุโธเป็นใครเขาเป็นสามีของคุณวันนาค่ะ
ซึ่งก็เหมือนกับเป็นหลานของคุณวันนาด้วยนั่นแหละ
เคยทำงานอยู่ที่ร้านนี้นะคะสามีให้ข้อมูลแบบนี้แล้วถูกไล่ออกไป
เพราะมีนิสัยชอบขี้ขโมย
อันนี้ตอนที่เป็นภาพตอนที่ตำรวจไปจับกลุ่มตัวเข้ามา
มีข้อมูลจากชาวบ้านด้วยนะคะว่าเห็นรถมอเตอร์ไซค์สีแดง
เนี่ยค่ะขับออกจากร้านของคุณวันนาไป
ตอนวันเกิดเหตุนี่จับตัวได้แล้ว
เหตุการณ์ณวันนั้นมันมีกล้องด้วย
ในช่วงเวลาตีห้าตำรวจไล่กล้องวงจรปิดไปตรวจสอบเส้นทาง
แล้วพบว่ารถคันนี้อยู่ในพื้นที่อำเภอบางไซ
เลยทราบแบบนี้ว่าในแจ็คนั่นแหละคือคน

ขอยืมรถคนนี้ไปใช้โดย
คือในพงพัฒน์เนี่ยนะคะ เป็นผู้ที่ถูก

เจ้าของรถบอกว่าในแจ๊คไปขอยืม

ใช่คือแจ๊คไปยืมรถของพงพัฒน์แล้ว
ไม่รู้เลยว่าแจ๊คเอารถไปทำอะไรแต่ก็ให้ยืมไป
ตำรวจพอรู้เสร็จปุ๊บก็เลยนำกำลังไปบุกจับกลุ่มตัวในแจ็คมา
ในอำเภอบางไซพิพระนครศรีอยุธยา
พอจับแจ็คมาได้สอบถามแจ็ครับสารภาพค่ะ
บอกเขานี่แหละเป็นคนลงมือฆ่าคุณวันนาจริง
อ้างว่าวันเกิดเหตุตั้งใจแค่จะไปขโมยของในร้าน
แต่ผู้ตายตื่นขึ้นมาเจอแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะโทรศัพท์บอกสามี
ซึ่งแน่นอนว่าแจ็คเป็นมีศักดิ์เป็นหลานของสามีคุณวันนาถูกไหมคะ
เขาก็บอกว่าเขากลัวกลัวจะถูกดำเนินคดีเข้าไปแย่งโทรศัพท์
จังหวะยื้อแย่งนั้นคุณวันนาตะโกนร้องขอให้คนมาช่วย
เขาเลยเอาผ้าเนี่ยอุดปากแล้วใช้สายไฟเนี่ยมัดมือมัดเท้าของคุณวันนานั่นเองค่ะ
จากนั้นเอามีดปาดคอแล้วเอาสร้อยข้อมือทองคำของคุณวนาไปด้วย
ก่อนที่จะจุดเทียนเผาร้านเพื่อหวังจะอำพรางศพณเวลานั้น

ทองที่เขาได้เขาเอาไปขายที่ร้านทองแถวอำเภอสามโคกปฐุมธานี
ทีมข่าวก็พยายามถามถึงเรื่องที่เกิดขึ้นกับนายแจ็ค
เขาพูดแต่สั้นว่าเขาเสียใจค่ะ

มีอะไรอยากจะพูดไหมคะทำไมต้องทำรุนแรงถึงขนาดนี้คะ

มีอะไรอยากจะพูดไหมคะทำไมต้องทำรุนแรงถึงขนาดนี้คะ

เจ๊วนาเคยให้เงินบ่อยไหมคะเคยขอเงินเจ๊วนาบ่อยไหม
นี่ฮะ คือถามคำตอบคำเลยตอนนี้นะครับ
นายแจ็คหรือว่านายพงพัฒน์กลายเป็นผู้ต้องหาแล้วหลังจากถูกจับได้
ค่ะ เรามีภาพวงจรปิดตอนที่เขาเอาทองไปขายที่ร้านทองแถวแถวปทุมธานี
นี่ครับ หลักฐานเลยมัดตัวดิ้นไม่หลุด
ไล่วงจรปิดอีกสักครั้งหนึ่งตอนที่ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปบนถนน
แล้วตำรวจก็ไปตามเช็คว่าเขากำลังมุ่งหน้าไปไหนจากภาพนี้
นี่ฮะที่ไปยืมมอเตอร์ไซค์มาจากเจ้าของ
แต่เจ้าของก็บอกว่าแจ็คหรือว่าพงพัฒน์เนี่ยเอารถผมไปเอารถฉันไป
โดยที่ไม่รู้หรอกว่าเอาไปทำอะไรใครจะไปรู้เราเอาไปก่อเหตุ
ได้เสร็จปั๊บเอาทองผู้ตายมาเสร็จมุ่งหน้าไป
และสุดท้ายเอาไปขายที่ร้านทองแถวสามโคกที่ปฐุมธานี

สารภาพตำรวจก็เลยคุมตัวในแจ็คไปทำแผนครับ
ไล่ไปทีละจุดทีนี้มันมีช็อตที่เขาบอกว่า
แจ็คร้องไห้ไม่รู้ว่าร้องจริงหรือบีบน้ำตาขอความเห็นใจ
ตลอดระยะเวลาที่ทำแผนแจ็คร้องไห้บีบน้ำหูน้ำตาไหลครับ
ขอขมาศพรู้สึกผิด สำนึกแล้วแบบนั้นแบบนี้ เข้ามา
นี่ฮะ เอามือเช็ดปาดน้ำตา
จุดแรกเนี่ยแจ็คขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าร้าน
ปีนรั้วเข้าไปที่ร้านซึ่งผู้ตายหลับอยู่ใช่ไหมครับ
คุณวันนาหลับอยู่พอตื่นมาตกใจมีการคุยกัน
ทำอะไรอะ แจ็คกลัวความผิดเพราะเห็นคุณวนาบอกว่าเธอจะมาขโมยของเหรอโอ้แบบนี้จะต้องโทรแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วนะเดี๋ยวจะโทรบอกแฟนแล้วนะ
กลัวความผิดก็เลยหยิบสายไฟ
เอามามัดมือมัดเท้าเอาผ้าอุดปาก
แล้วก็ลงมือฆ่าโหดนี่นะฮะ

และต้องการจะฆ่าอำพรางโดยการจุดไฟ
วันนี้ระหว่างที่ทำแผน
นี่ฮะเห็นไหมทำเป็นถือกระดงกระดาษ

เช็ดน้ำตาไปในระหว่างนั้นฮะ
ขอเข้ามา แล้วยังไงขอเข้ามา ก็ขอตัวที่ผมตั้งแต่แก้ว อ่าขอเข้ามาเสร็จ ผมก็เดินออกไป เดินออกไปอะ ตอนที่ออกไป แจ็คแจ็คแจ็คได้ทองแล้วเอาทองไปขายเลยใช่ไหม
นี่ครับจังหวะตอนที่คุมตัวไปทำแผน
จุดที่เขานั้นฆ่าคุณวันนาตายอย่างโหดเยี่ยม
หลังจากนั้นก็พาไปทำแผนที่ร้านขายทอง

ก็ขี่รถกลับบ้านเอารถไปคืนคนที่เขายืมมา

นี่นะครับ ในขณะเดียวกันครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้คุยกับน้องสาวของคนตาย
ยืนยันเลยบอกว่าไม่ขออโหสิกรรมให้
ขอให้นายแจ็คมันได้รับโทษประหารให้ตายตกไปตามกัน
เหมือนที่เราได้ฟังความในใจของเธอบางส่วนในช่วงต้นของคลิปนี้
ที่เธอบอกเลยว่าแบบนี้คือเลว

มันจะต้องมีคดีแบบนี้อีกมากน้อยแค่ไหน
แล้วคนแบบนี้ถ้าพ้นคุกออกมาจะไปก่อเหตุกับคนอื่นอีกหรือเปล่า
พี่สาวฉันเนี่ยเป็นคนดีช่วยเหลือมันมาตลอด
มันยังทำกับพี่ฉันได้ลงคอ ไม่ให้อภัยไม่อโหสิด้วยไม่อโหสิญาติไม่ให้อโหสิ จริงๆให้มันตายตกนรกจะได้ผุดได้เกิด อย่าได้ผุดได้เกิด
นี่ก็คือความในใจของญาติผู้เสียชีวิตนะคะ

มีโอกาสได้พูดคุยสอบถาม
กับทางด้านของสามีคุณวันน้าคือผู้ตาย

นายสุโธเนี่ยเล่าแบบนี้บอกว่าจนถึงวันนี้เนี่ย
ตัวเขาเองเอาจริงนะไม่กล้าเลยนะ
ที่จะกลับเข้าไปที่ร้านที่เกิดเหตุที่เมียตาย
ทำใจไม่ได้แล้วจนถึงวันนี้
ญาติของภรรยาเองก็มีการไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของเมียแล้ว
มีการโยนเหรียญเสี่ยงทายตามความเชื่อ
เพราะเขาเชื่อกันว่าถ้าเหรียญออกมาเป็นก้อย
หมายความว่าวิญญาณของคนตายไม่ยอมไปไหน
เพราะมีแรงอาฆาตและอาจจะยังมีห่วงอยู่
หลังจากนี้อีก สี่สิบเก้า วันจะต้องไปทำการเชิญดวงวิญญาณอีกครั้ง

ที่ผ่านมานายสุโธเนี่ยสามีของคนตายยอมรับ
โดยบอกว่าตัวเองเครียดเพราะอะไร
อย่าลืมว่าตั้งแต่ตอนต้นที่มีข่าวออกมาว่าคุณวันนาเสียชีวิต
เขาเองก็ถูกเหมือนตั้งข้อสงสัยว่า
เขานี่แหละเป็นคนฆ่าเมียตัวเองตาย

ยิ่งพอมารู้ว่าในแจ๊คหลานของเขาเองเป็นคนก่อเหตุ
ยอมรับเลยคิดไม่ถึงแล้วแค้นมาก
เพราะไม่คิดว่าคนใกล้ตัวจะมาทำแบบนี้
ที่สำคัญเมียของเขาเนี่ยเป็นผู้มีพระคุณกับนายแจ็คคนนี้ด้วยซ้ำ
อยากถามแจ็คเนี่ยหลานสักหน่อยว่า
แค่ขโมยของในบ้านถึงขั้นต้องทำกันขนาดนี้เลยเหรอ
หมวกกันน็อกใช่ไหมล่ะ แต่ มันก็เหลือเกินมันเหลืออดจริง ทำไปได้นะ แล้วตอนนั้นเราทันได้ตะโกนถามหน่อยไหมล่ะว่าคือมันทำทำไมเพราะเหตุอะไร มีแต่พวกพี่ๆเนี่ยตะโกนด่ามัน

ขนาดเป็นอาหลานแท้
ยังบอกเลยนะว่าขอให้ตายตกตามกันไป

แบบนี้นะคะ ส่วนเหตุการณ์นี้